ทีนี้มาดูเรื่องราวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ประจวบคีรีขันธ์
รถตู้ชนเป็นชนต้นไม้ที่อยู่บริเวณร่องกลางถนน

ใช่เพราะว่าทำให้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกเจ็ด
คาดว่าคนขับน่าจะหลับในนะคะ
โดยตำรวจสพเมืองประจวบคีรีขัน

เพราะได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถตู้
ชนต้นไม้ร่องกลางถนนเพชรกะเสมขาล่องใต้
จุดตรงนั้นมันคือหลักกิโลเมตรที่
บ้านบึงที่ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบคิริขัน
อยู่ตรงข้ามทางเข้านิคมสร้างตนเองค่ะคุณผู้ชม
รถตู้นี้เป็นรถโตโยต้าสีขาว
หน้ารถเขียนชื่อนะคะว่าบุญผ่องมัญญหงษ์
ไปชนกับต้นไม้ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ร่องกลางถนนนะคะ
ดูสภาพสิคะต้นไม้นี่แบบหักถอนรากถอนโคน
เลยนะคะกระจกรถแตกห้องเครื่องพังส่วนด้านข้าง
ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านในเนี่ยกระเด็นออกมานอกตัวรถ
เสียชีวิตสองศพส่วนคนขับรถเสียชีวิตคาที่
สภาพคือกระโหลกศีรษะเปิดนะคะ
ขาหักติดอยู่ข้างใน
ส่วนผู้โดยสารภายในรถอีกแปดคน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำส่งโรงพยาบาลประจวบคิริขัน

ต้องย้ำเตือนเลยเพราะว่าช่วงที่หยุดยาวกันมา
ก็ถือว่าหลายท่านหลายครอบครัวไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด

เหมือนครอบครัวนี้นะเขาก็เหมารถตู้จากราชบุรี

ใช่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยาลาค่ะ
ก็คาดว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตรงนั้นมันเป็นเนินเขาทุ่งกระต่ายขัง

อีกอันนึงอาจจะหลับใน
ก็เลยทำให้ไปชนกับต้นไม้อย่างแรง
และทำให้มีผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตนะคะ

ก็กลายเป็นความโศกเศร้านะครับ